สาวสวยอย่างขวัญอุสามณีโอ้โหหายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์ไปนาน
โผล่มาอีกทีมาพร้อมกับชุดแต่งงานสวยสะพรึงสะกดสายตาคนดูได้มากขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าหลายคนตะลึงกันไปกันทั้งงานเลยกับความสวยของสาวขวัญอุสามณี
ฟินาเล่ให้กับห้องเสื้อแบรนด์ชุดแต่งงานชื่อดังสวยสะกดจนช่างภาพเนี่ยเก็บภาพเป็นแบบรัวเลยนะคะ
แต่เห็นหายหน้าหายตาจากงานอีเวนต์มาพักใหญ่นักข่าวก็ไปรอไงหวังว่าจะได้สัมภาษณ์
ถามถ่ายกันในหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ
และที่อยากรู้เป็นที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องนี้เลยเรื่องความสัมพันธ์กับ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันระหองระแหงหรือเปล่า
แต่ก็น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะงานนี้เจ้าของงานแจ้งเอาไว้ว่าน้องขวัญเนี่ยงดสัมภาษณ์

แต่ว่าเราก็ได้เก็บภาพสวยของเธอมาฝากให้หายคิดถึงกันนะคะ
คือเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นกระแสในโลกโซเชียลมากเลยว่า

คือออร่าจับพร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวตัวจริงแล้วหรือเปล่า
แต่งานนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
อยากจะถามว่าความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ยังรักกันดีหรือไม่จะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อันนี้ก็นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเมื่อไหร่น้องขวัญจะ

ใช่แล้วรวมถึงเรื่องย้ายคงย้ายค่ายด้วยอะไรแบบนี้นะคะ